หนึ่งพิธีที่ใกล้ชิดกับคนไทย

แต่เมื่อตายจากไปแล้วเนี่ยเราจะทิ้งอะไรเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง
งานนี้เขาบอกว่าถ้าจะจัดงานศพทั้งที
ขอทิ้งสิ่งที่มีประโยชน์เอาไว้ให้ชาวบ้านได้ใช้เถอะค่ะ

มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลศพนะคะ
พวงหลีดดอกไม้สดดอกไม้แห้งไม่เอา
ขอเป็นสิ่งของเครื่องใช้
เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนดีกว่า
เห็นไหมเขาเลยเอามาประดับตกแต่งทั้งหีบศพแล้วก็บริเวณโดยรอบงานค่ะ
คือเข้าใจนะพวงหลีดที่เป็นดอกไม้น่ะหลายคนเขาก็ให้กันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว

แต่บางคนก็มีไอเดียที่ว่าเอาของที่แบบเป็นของใช้

ใช่ไหมเก้าองเก้าอี้ก็มีเหมือนกัน
ทางวัดหรือชาวบ้านเขาจะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อ
ส่วนงานนี้ค่ะบอกว่าขอเป็นพวกของใช้ของกินเลยได้ไหม
อย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องผงซักฟอกน้ำยาล้างจาน

ข้าวสารขนมเกลือน้ำตาลทรายน้ำปลาไข่เยอะแยะมากมาย

ก็นั่นไงเขาบอกว่าของพวกนี้เนี่ยมันคือได้ใช้
ใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละแล้วก็เอามาตกแต่งวางให้สวยงาม
เพราะอะไรเพราะว่าจริงมันก็ดีอะ
การให้ดอกไม้สดหรือดอกไม้แห้งมันก็ทำให้บรรยากาศที่เศร้าโศกดูสดชื่นขึ้น
แต่เขามองว่ามันเนี่ยสวยอย่างเดียว
แต่พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็ต้องทิ้งไปเสียดายเงินเป็นหมื่น
ก็เลยเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเอามาเป็นพวกเครื่องใช้ต่าง
อย่างบริเวณหน้าศพเนี่ยนะคะบริเวณหน้าหีบศพเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวสารบรรจุกระสอบมาวางตั้งเลยค่ะ
แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ต่างมากมาย
เราไปถามแนวคิดนี้จากหลานของผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็จะจัดประดับตกแต่งหน้าหีบศพด้วยดอกไม้สดดอกไม้แห้ง
ซึ่งมันก็ราคาหลายหมื่นพอใช้งานเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งมันไม่เกิดประโยชน์อะไร

ถ้านำเอาของกินของใช้หรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคมาประดับแล้วก็หนึ่งละราคามันถูกกว่า
และที่สำคัญนะพอเสร็จงานศพนี้แล้วก็สามารถแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านได้ด้วย
ว่ามันดีตรงนี้แหละ เออส่วนทางด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือ
คุณอดีศักดิ์สุขมากผลนะคะบอกว่างานนี้เป็นงานแรกในพื้นที่ที่มีการนำเอาของใช้เหล่านี้มาประดับตกแต่งเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เกิดประโยชน์ด้วย
นี่ก็เป็นเรื่องของไอเดียแนวคิดของเจ้าภาพผู้จัดงานนะคะใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเป็นดอกไม้เนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจขึ้นอยู่กับจิตใจแอนเป็นบริสุทธิ์นะคะแล้วก็เป็นการส่งมอบนะคะ
เป็นการส่งผู้วายชนให้ไปสู่สุขติค่ะ ครับ เออเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าจะได้นำไปใช้ต่อเนื่องได้ด้วยนะคะ